เป็นใครนะ ถึง ตอนนี้ บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จัก เขาว่าอย่างนั้นแต่ต่อ ไปเชื่อ ว่า ต้องรู้จักแน่นอนเพราะกระแสเนี่ยแรงขึ้นเรื่อยๆ ชื่อของเขาจะต้องถูกพูดถึงแน่นอนนะครับ พื้นเพของผู้ชายคนนี้เป็นคนเสียงดีหนุ่มนักร้องหน้า ใสกำลังมาแรง อ้าวแล้ว มาแรงยังไง อะ เอ้าอะไรวะ เครียดเลยอะ
แรกเริ่มก่อนเข้าวงการจะชอบอัดคลิปร้องเพลง
ลงยูทูปบ้างนู่นนี่บ้าง

ก็มีแมวมองมาชวน เข้าค่าย เพลงรู้จักแต่ผู้หญิงอะ

แล้วตอนนี้ก็มีซุ่มถ่ายละครอยู่ด้วย

นอกจากร้องเพลงแล้วยังร้องเล่นเต้นรำ
เรียกว่าสามารถครบความสามารถครบเครื่องเลยทีเดียว

ผู้ชายคนนี้ชอบโพสต์ในเฟซบุ๊กบ้าง
อินสตาแกรมบ้างเกี่ยวกับมุมมองความรัก
เรื่องนี้ในวงการเขารู้กันหมดแล้วว่า

ยิ่งก่อนเข้าวงการแหล่งข่าว
ที่เคยผ่านผู้ชายคนนี้มาเนี่ย
ก็เปิดเผยว่าเขาเนี่ยซุกคู่ขาไว้ที่คอนโดนะจ๊ะ
จะเป็นใครต้องไปสืบกันเอาเองนะจ๊ะ

คุมเคลือมากจนไปไม่ถูก
ก็คือสรุปแล้วเนี่ยนักร้องหน้าใสคนนี้

แต่มีผลงานในยูทูป มีคนตามดูเยอะ มีผลงานใน มีคนตามดูเยอะ
มีคนบอกว่ามีคนทายบอกว่าเป็นอ๊อฟปองศักดิ์ผมบอกไม่ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่กำลัง

อาจจะรู้จักเพลงเขาก็ดังนะ มีมีอะไรตามหลัง
ไหมเดอะนู่นเดอะนี่ ไม่มี
ไม่มีมาเองมาเองมาจากบ้านนอก
ใครเขียนไหมพี่ พี่มาไม่รู้พี่บอกถ้ายังไม่ดังไม่รู้
อันนี้ไม่รู้ นี่นี่นี่
ระหว่างคุณหนุ่มเขียนนะฮะเราก็ขอพักสักครู่

ปูปายาจะรีเทิร์นกับโน้ตซะแล้ว
เพิ่งเลิกกันไปแป๊บเดียวเออก็ดีเหมือนกันนะ